นี่สิคุณชนะคุณ ใบตองไม่รอด ฝนตกฟ้าคะนอง ตกลงมาหลายพื้นที่ทำให้เดือดร้อนกันไปนะอย่างที่จังหวัดนครราชสีมาพายุฤดูร้อนพัดโหมกระหน่ำไม่รอดค่ะ น้ำท่วมพายุมาข้าวของก็เสียหายล่ะค่ะ ยังไง อืมโอ้ ครับ อืม
นี่คุณผู้ชมอยู่กรุงเทพหลายพื้นที่ไม่รู้ไม่เห็นนะคะว่าเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่บางพื้นที่ก็เจอหนักเหมือนกันเรียกได้ว่าเรื่องของฝนฟ้า
ภาคอีสานอย่างในตัวจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยฝนตกหนักหลายชั่วโมง

ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่บ้านแสนสุขหมู่สิบสามตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูง

ดูสภาพสิ น่าเห็นใจนะ
เข้าใจเลยค่ะว่าเขาเนี่ยเดือดร้อนยังไงเพราะบางอย่างเนี่ยมันคือเปียกน้ำแล้วก็พังเลยอะ

ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปสำรวจความเป็นอยู่ของชาวบ้านค่ะ
ก็เลยได้พูดคุยกับคุณคณินสุคลทพงศ์

คุณธนินบอกว่าฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมงเลยทำให้น้ำเนี่ยมันระบายไม่ทัน

แต่คุณคณินบอกว่าเก็บของไม่ทันเหมือนกัน
ทำให้ข้าวของเนี่ยเสียหายเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
รวมถึงของสำคัญอย่างชุดเครื่องเสียงกลางแจ้ง

ส่วนสาเหตุที่น้ำไหลเข้าท่วมบ้านครั้งนี้เนี่ย
หลายคนนะชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาบอกว่า
น่าจะเป็นเพราะว่าแขวงทางหลวงนครราชศรีมามีโครงการก่อสร้างสะพานลอย
และผู้รับเหมาเนี่ยก็ได้ขุดดินเพื่อเตรียมจะวางเสาต่อหม้อ
มันก็เลยอาจจะทำให้กีดขวางการระบายน้ำ

มันก็เลยไหลเข้ามาท่วมบ้านชาวบ้านแทนนะคะ
ชาวบ้านเลยบอกขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่แก้ไขให้หน่อยแล้วกัน
เพราะช่วงสัปดาห์นี้ก็ยังคงจะมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ

เราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านในพื้นที่อย่าเพิ่งท้อใจ

เพราะยังไงเนี่ยถ้าหากเกิดความเดือดร้อนแบบนี้
ความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐไปถึงแน่นอนนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเอาเป็นว่าเตรียมการเฝ้าระวังไว้ก่อน

แล้วก็ดูแลสิ่งปลูกสร้างให้มันคงแข็งแรง
หากลมพัดแรงมาก็จะได้ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
กำลังใจให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ต้องเร่งลง พื้นที่ช่วยเหลือนะครับ ใช่ค่ะ